ลงมาเลยนะครับเมื่อตอนเธออายุได้สิบเจ็ดปีนะฮะแล้วแพทย์เองเนี่ยก็บอกว่า
ความหวังเนี่ยมันน้อยมากเลย
มันมีแบบสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะกลับมาเดินได้อีก
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันมีปฏิหารเกิดขึ้น
และชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่เคยรังเกียจเดียดฉันที่เธอเนี่ยนะฮะ อัมพาตอ่าจากคอลง เป็น อัมพาต จากคอลงมาเลยเหรอ
มีแฟนที่เป็นอมภาษณ์ตั้งแต่คอลงมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับตัดสินใจแต่งงาน
ผู้ชายขอผู้หญิงแต่งงานนะฮะหลังจากนั้นผู้หญิงก็เลยรู้สึกว่าเธอเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งที่เธอเนี่ยจะต้องกลับมาเดินให้ได้เพื่อคนที่เธอรัก
เพราะคนที่เธอรักของเธอเนี่ยนะฮะ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะแต่งงานกับเธอทั้งที่แบบรู้ว่าเธอเองก็ไม่สามารถเดินได้
ไม่สามารถให้ความสุข กับผู้ชายคนนี้ ได้ หลังจากนั้นใช่ไหมครับถึงวันแต่งงานผู้หญิงคนนี้ฝึกซ้อมนะฮะในการทำกายภาพบำบัด เก่งมากเลย อะ
ลุกขึ้นเดินพยายามแบบเล่นแบบกล้ามเนื้อหลังทุกสิ่งทุกอย่างกายภาพทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งวันแต่งงาน
ผู้ชายยืนคอยอยู่คุณผู้ชมผู้หญิงนั่งวีลแชร์มาคุณพ่อ หลังจากนั้นเจ้าสาวครับลุกขึ้นยืน แล้วเดินมาหาผู้ชาย เดินมาหาผู้ชายเนี่ยฮะ อืมอืม ที่หน้าแท่น เดินด้วย
ผู้ชายพอผู้ชายเห็นเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลแล้วตาค้างหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยเต้นรำด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสามารถจะ กัดลิ้นตัวเอง เต้นรำด้วยกัน

ต่อครั้งหนึ่งที่จะยืนขึ้นมาหลังจากนั้นก็ต้องลงแล้วก็เหมือนแบบ พยายามต้องฝึกทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่เธออดทนได้แค่สามสิบนาทีในการที่เธอจะเป็นอย่างนี้
แต่แปลว่าจะดีขึ้นไหมจาก ที่ไม่ได้ เลยอะ และที่สำคัญ
สิ่งที่มันน่าอัศจรรย์กว่านั้นคือว่าเธอสามารถเดินขึ้นบันไดได้

เออเธอเดินขึ้นลงบันไดได้
คุณผู้ชมจากคอลงมา
ความรักสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้